คุณผู้ชมส่งข้อความเข้ามาหน้าจอนะฮะ
ให้กำลังใจคุณหมอบุคลากรทางการแพทย์กันเยอะเลย
ดังนั้นให้คุณผู้ชมดูคลิปสั้นแต่สื่อความหมายมากมายในคลิปนี้
ดูคลิปกันก่อนเดี๋ยวผมเล่ารายละเอียดให้ฟังนะครับ
เอาล่ะคลิปมีเท่านี้แต่คุณผู้ชมมาดูวนไปเรื่อย
แล้วก็ฟังสิ่งที่ผมเล่าให้ฟังนะครับ
เพราะว่าคนที่เอาคลิปมาโพสต์เนี่ยเขาเขียนข้อความไว้แบบนี้ครับ
ณเวลาบ่ายคล้อยแดดเดือดคือแดดร้อนจัดเลยนะฮะ
โรงพยาบาลกลางสวนมะพร้าวนะครับ
ก็คือโรงพยาบาลบ้านแพ้วของสมุทรสาครนะครับ
เพราะว่าผู้ป่วยรายนี้ก็ถือว่าเป็นผู้ป่วยที่มีอาการหนักนะครับ
แล้วก็น้ำหนักของผู้ป่วยก็เยอะด้วยคุณ

น้ำหนักร้อยกิโลบวกนะครับ
แล้วก็ทางหมอที่โรงพยาบาลเก่าเขามีการให้สเตอรอยด์นะฮะ
ในหลายโดสโดสสูงแล้วแต่ยังไม่ค่อยดีนะครับ
ขณะที่ก็ถูกส่งต่อมาที่โรงพยาบาลบ้านแพ้วนะครับ
ขณะที่แพทย์หญิงท่านหนึ่งยืนดูยืนสังเกตอยู่
ภาพที่เห็นก็คือความทุลักทุเลการยกเตียงของคนไข้
ซึ่งเป็นเตียงแคปซูลยกหล่นอยู่แบบนั้นแหละคุณ
มันเข็นไม่ได้นะครับเพราะว่าเตียงมันกางล้อไม่ออกนะครับ
ไม่ได้เดินต่อไม่ได้สักพักมีมนุษย์หมีคนหนึ่ง
ค่อยล้มลงเป็นลมนั่งลงข้างทาง
ส่วนเพื่อนที่เหลือก็เข้าไปช่วยเธอไม่ได้
เพราะเพื่อนที่เหลือต้องพยายามยกเตียงคนไข้ต่อ
แต่ด้วยล้อที่กางไม่ได้แล้วก็น้ำหนักตัวของคนไข้ที่เยอะนะครับ
ทีนี้กว่าจะช่วยเหลือกันวุ่นวายอยู่พักใหญ่
แต่คุณครับบุคลากรทางการแพทย์ที่เป็นลมล้มพับ
ต้องล้มพับอยู่ตรงนี้เลยยังไม่มีใครมาช่วย
เพราะผู้ที่ดูแลคนไข้จำเป็นต้องดูแลคนไข้ก่อน
และท้ายที่สุดนี่เปิดเผยหน้าตาออกมาคุณ
คือพอไปช่วยเหลือบุคลากรทางการแพทย์ท่านนี้

โฉมหน้าหนึ่งในทีมมนุษย์หมีค่ะ
คนเขียนเขียนมาแบบนี้บอกว่านางมาส่งคนไข้เองแพทย์หญิงแน็ต
หมอที่ดูคนไข้โควิดเยอะที่สุดในประเทศคนหนึ่ง
สภาพออกจากชุดหมีคือเปียกค่ะเหงื่อค่ะ
แต่นางก็ยิ้มได้อยากเข้าไปกอดนางจริงแต่นางเปียก
นี่คือสิ่งที่มีการโพสต์ออกมาในโลกโซเชียล
แล้วก็เขียนว่าแฮชแท็กขอกำลังใจให้บุคลากรทางการแพทย์

ทีนี้ครับพอโพสต์นี้ออกมานะฮะคนก็เห็นใจมาก
แล้วก็ลามไปถึงอีกหนึ่งเรื่องคุณ
เรื่องของการเรียกร้องค่าเสี่ยงภัย
ให้กับคุณหมอพยาบาลบุคลากรทางการแพทย์ทุกคนเลย
เพราะว่าเขาต้องเป็นด่านหน้าในการที่จะช่วยเหลือผู้ป่วยโควิดสิบเก้า

ในสนามรบโควิดแบบนี้นะครับ
บอกแล้วว่าเป็นคลิปสั้นแต่สื่อความหมายได้มากมาย
เป็นกำลังใจให้กับบุคลากรทุกท่านเลยนะครับ